แซ่บกันหน่อยดีกว่าในวัยสี่สิบขออวดบิกินี่สไตล์แม่บุ๋มปนัดดากันหน่อย
หลายคนอาจจะเคยเห็นกันผ่านโซเชียลแล้ว
แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าที่ฮือฮาอีกเรื่องนอกจากชุดบิกินี่สวยแล้ว
นั่นก็คือที่พักของคุณบุ๋มปนัดดาไปเที่ยวทั้งทีเกาะกูดจังหวัดตราดต้องลุกเป็นไฟค่ะ
ราคาที่พักพี่แจ๊คไม่ต้องขยี้ตานะสองคืนหนึ่งล้านบาท

แม่บุ๋มก็รีบกันดราม่าเดี๋ยวเหมือนจะเจอแบบพวกเราอุ๊ยอายอุ๊ยอายกันเนี่ยเดี๋ยวตกใจ
บอกว่าเป็นทริปที่ไปทำงานค่ะได้รับจ้างให้ไปโชว์ตัวแล้วก็รีวิวที่พัก
ไหนได้ไปแล้วแม่บุ๋มก็เลยจัดคอนเทนต์เต็มเหนียวเลยค่ะ
ด้วยการฟาดท่ายากตีสะพานโค้งมาเลยบนเซฟบอร์ดนะคะพร้อมกับโพสต์บอกว่า
เนี่ยที่พักเขาหลักล้านนะแต่ชุดบิกินี่ที่เขาใส่เท่าไหร่รู้ป่

ก็ถ่ายลงไอจีรัวกันไปค่ะ

หรือว่าทำเป็นแบบว่าเออถ่อมตัวอะไรอย่างนี้

แม่มาทั้งทีถามแม่เลยค่ะ

ก็ทำงานจริงคือทำงานนะ

มันก็ต้อง ทรงตัวให้ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะครับต้อง
แต่เพียงแต่ว่าบุ๋มเองโชคดีที่เป็นคนมีทักษะทางกีฬาพอสมควร
ก็เลยขายว่าพอครั้งแรกก็ยืนได้เลย
พอยืนปุ๊บสักพักหนึ่งโซนไงโซน
เอาท่ายากมาเล่นหน่อยก็แบบลงสะพานโค้งอย่างที่เห็นเลยค่ะ
รีวิวบิกินี่ราคา สี่สิบ บาทจริงเหรอคะพี่บูม
จริงค่ะคือจริงแล้วร้านนี้นะคะ
เป็นน้องคนหนึ่งที่โดนพิษโควิดค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยน้องก็หาเงินที่จะย้ายของกลับบ้านที่ปราจีนบุรี
พอมีโอกาสได้ใส่ชุดว่ายน้ำก็เลยเอาชุดน้องมารีวิว
นะคะว่าจริงแล้วคนเราก็สวยได้นะ
อย่างตอนที่ไปอันดามันบุ๋มก็ใส่ชุดน้องเขาหกสิบบาทเองอะ
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ของ ถูกก็สวยได้ค่ะ ค่ะ มันอยู่ที่ไม้แขวนเสื้อแม่ เออจะ กี่สิบก็ถ้าคนมันดูดีดูแลตัวเองดีมันก็ดู ดีแหละ ค่ะ เออนะ คะ ค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ แม่บุ๋มของเราค่ะ